ปัญหาที่เกิดขึ้นกับภาคใต้ณขณะนี้วิกฤตน้ำท่วมยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
หลายต่อหลายจุดด้วยกันและ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐก็เปิดพื้นที่
เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้พี่น้องประชาชนนั้น สามารถจะพูดคุยแลกเปลี่ยนรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้
พื้นที่ของคุณผู้ชมนั้นเป็นอย่างไร เรารวบรวมภาพบรรยากาศคลิปที่แต่ละท่านนั้นได้ทยอยส่งมา
เพื่อประมวลให้ดูว่าณขณะนี้น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในภาคใต้
น้ำตาของพี่น้องที่ต้องสูญเสียไปทั้งทรัพย์สินเงินทอง บ้านเรือน ชีวิต และบุคคลที่สูญหาย
หนักหนาขนาดไหนเราต้องการที่จะช่วยกัน
คนละไม้คนละมือระดมน้ำใจกันนะครับ

น้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแล้ง
น้ำท่วมปีนี้

ล้วนมีแต่คราบน้ำตา
ที่นี่น้ำขึ้นบนหลังคา
น้ำตาไหลเคล้าสายชน
น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสอง
เสียงพาอยู่ก้อง
เหมือนเสียงของมัจจุราชบน
น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน
เพราะต้องพบกับความยากจน
ทุกคนหมดเนื้อสิ้นตัว
บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน
ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์
เหมือนกันไปทุกครอบครัว
ผืนนาก็ล่มไร่แตงก็จมเสียหายไปทั่
พี่จึงเหมือนคนหมดตัว
หมดตัวกันแล้วแก้วตา